ที่ผ่านมานะครับนักเตะทีมชาติไทยก็เดินทางไปที่ฮ่องกง
เพื่อเตรียมจะอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับ นัดแรกเราจะบุกไปเยือนฮ่องกงก่อนนะครับ
ตามโปรแกรมวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ตีสี่ครึ่งนะครับ ก็รวมตัวกันที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองเพื่อออกเดินทางไป
นักเตะที่ไม่ได้รายงานตัวพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อวานนะครับทั้งนรุนศรียานเกมสุประชัยใจเด็ดศรีรักษ์เทศสูงเนินกรกฎวิริยะอุดมสิริ
ก็ตามมาสมทบหมดส่วนใหญ่เป็นแกนจากบุรีรำนะครับเพราะว่าแน่นอนโปรแกรมของทีมเนี่ยก็แข่งขันนัดสุดท้าย
แล้วก็อยู่ไกลกว่าเพื่อนนะครับก็เดินทางมาสมทบตามเวลาอยู่แล้วสำหรับบุรีรำนะครับมีความเป็นมืออาชีพสูงครับ
ดีกรีแชมป์ไทยลีก หก สมัยทีมล่าสุด ส่วนมิรวานรายวัชครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่าเกมกับฮ่องกงจะมีเวลาฝึกซ้อม สอง ครั้งในช่วงเย็นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
แต่แม้ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องครับก็ยังหวังว่าจะชนะกลับมาได้
นอกเหนือจากชุดนี้นะครับที่เดินทางไปฮ่องกงแล้ว
ธีรทรบุญมาทันแบ็คซ้ายจากวิเซลโกเบแล้วก็ธีรสินแดงดากองหน้าจากซานเฟชเช่ฮิโรชิมา
ก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วในช่วงเย็นเมื่อวาน
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในศึกเจลีกญี่ปุ่นนัดที่ ยี่สิบเก้า
ซึ่งธีรทรนะครับก็มาพร้อมกับน้องลิสบอนลูกชายนะครับแล้วก็น้องเบสนะครับภรรยา
ทั้งคู่บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับเลือกให้มาร่วมงานในแมชอำลาของสินทวีชัยหาไทยรัตนกุล
ผู้รักษาประตูที่เป็นตำนานของทีมชาติไทยแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องมาโดยตลอดครับ
เน้นย้ำโปรแกรมในการอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับสองนัดเกมแรกไปเยือนฮ่องกงครับ
พฤหัสที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้แข่งขันกันไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ต้นไป ผลฟุตบอลสี่เศร้านะครับในรายการ ซี เอฟ เอ International ที่จีนนะครับและสุดท้ายเนี่ยจีนอันดับสิบห้าของโลกเอาชนะทีมชาติไทยครับอันดับยี่สิบแปดของโลกไป สองศูนย์ ทำให้จีนนั้นคว้าแชมป์ไปครองส่วนทีมชบาแก้วนั้นก็จบอันดับสี่นะครับโดยจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยวันนี้ในเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาทีครับ